ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุระทึกแล้วก็อุกอาจด้วย
เกิดขึ้นกลางบขศที่กาญจนบุรีนะฮะ

อ้างว่าไปรู้ว่าภรรยาเนี่ย

ก็เลยไปเคลียร์นะพอไปเคลียร์เนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมครับ
จะปาดคอเขาเลยนะฮะดีนะช่วยกันทันนะครับ
คือแต่ว่าเธอเจ็บหนักนะฮะ
คือเห็นจังหวะที่เขาเอามือเนี่ยจังหวะนี้คุณผู้ชมดูนะ

คือฝ่ายหญิงเนี่ยเขาเป็นพนักงานขายตั๋วของบขศ ค่ะ โอ้ตาย พอขอ
เลิกกับสามีนี่ไม่ยอมนะฮะตามมาจะเคลียร์เคลียร์ไป
เคลียร์มานี่คือจะพาเขาออกไปข้างนอกเขาไม่ไปอะ อืม
ชักมีดออกมานี่ปาดเข้าไปมุ่งต้นแบบคอเลยนะฮะ

คือต้องชมเพื่อนพนักงานที่เป็นผู้หญิงคนนั้นนะ
แบบยื้อไว้ไม่ปล่อยเลยอะ คือถ้าโดนเข้าไปนี่ก็ตายได้เหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ เธอแบบเธอกอดแบบรัดแขนแน่นเลยแบบ
ถูกแบบดึงจนตัวแบบลอยเลยอะ ท่านผู้ชมครับ ชื่นชมเลยอะ
ตรงนี้คือช่องขายตั๋วรถตู้โดยสารนะฮะเป็นรถตู้สายกาญจนบุรีกรุงเทพ
ในสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกาญจนบุรี เย็นเมื่อวานนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ผู้ชายเสื้อแดงเนี่ยชื่อนายสุกริตนะฮะนายสุกริตใจเฟื่อง
หรือว่าในปั๊กนะฮะอายุสี่สิบสี่ปีเป็นสามีของ
หญิงสาวที่เป็นพนักงานขายตั๋วนะฮะ คือเข้ามานี่เอาผ้า
ลายสก๊อตนี่โพกหน้ามาด้วยนะ อ่านี่เห็นไหม อืม
พนักงานขายตั๋วชื่อจริงคือพิรุณลักษณ์นะฮะ
ปั๊กก็เนี่ยมาถึงก็พยายามจะจับจะดึงเข้าไปนะครับ
เธอก็สู้นะฮะมีเพื่อนมาช่วยนะครับ
แต่ถูกมีดเนี่ยชักขึ้นมาจะปาดคอเขานะครับ

ไม่โดนคอแต่โดนปากลากยาวไปถึงแบบแก้มขวาไปถึงหูอะ

แล้วถ้าช่วยไม่ทันมันเข้าคอทำยังไงเนี่ย
เพื่อนร่วมงานพลเมืองดีมาช่วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ในปั๊กนี่ฮะซ้ายมือนี่คนก่อเหตุเนี่ย
สุกริตใจเฟ้ยอายุสี่สิบสี่ปี
ก็อาศัยจังหวะช่วงชุลมุนเนี่ยหลบหนีไปนะฮะ
เจ้าหน้าที่เขาก็มาช่วยเหลือนำตัวฝ่ายของผู้หญิงที่บาดเจ็บเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลนะครับเย็บไปสามสิบเข็มได้
จากการสอบสวนเนี่ยทำให้ทราบว่าในปั๊กเขาเป็นอดีตคนขับรถ
ของบขศที่กาญจนบุรีนะฮะ
เป็นสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วลาออกไปแล้ว และเป็นอดีตสามีของ
หญิงสาวที่บาดเจ็บ ทั้งคู่เนี่ย ตอนที่ทำงานที่นี่
ก็พบรักกันที่บขศการนี่แหละอืมนี่เห็นไหมฮะ
ตอนที่ยังคบหาอยู่กินด้วยกันนี่มีใบทะเบียนสมรส
เห็นไหมครับยังถ่ายรูปโชว์กันอยู่เลย
ทีนี้พออยู่กินด้วยกันปรากฏว่าฝ่ายชายคือในปั๊ก
เนี่ยเขาเป็นคนใจร้อนมากชอบใช้ความรุนแรงฝ่ายหญิงคือคุณวาว
เขาก็ตีตัวออกห่างแล้วก็ขอหย่านะครับ
ก่อนจะเกิดเหตุขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยทั้งคู่แยกกันอยู่ไปแล้วนะครับ
แต่ในปั๊กก็ยังตามราวี ตามตื้อตามคมคู่
ไม่ยอมเลิกลา สุดท้ายเมื่อวานนี้
โอ้โหหนักเลยเอามีดไปเนี่ยจะไปปาดคอเขาเลยนะฮะ
วันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ที่บขศกาญจนบุรี
นี่คราบเลือดยังติดอยู่เลยนะฮะ

มีกล่องโฟมมีอะไรพวกนี้ก็มีคราบเลือดติดอยู่
คุณแซคนัทวินได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ค่ะ สิบแปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที
เมื่อวานนี้ หันไปมองตลอดนะ
ในปั๊กนะในปั๊กสุกริต เดินอยู่แถว
นี่ช่องจอดรถโดยสารนะฮะ
เป็นช่องจอดรถตู้โดยสาร

เป็น รถมินิบัสนะฮะเนี่ยฮะ
ไปอยู่ข้างข้างแถวนี้นะฮะตรงนี้คือ
ที่ทางฝ่ายคุณวาวเนี่ยเขาเป็นคนขายตั๋วอยู่ช่องแถวนี้นะฮะ
จากนั้นห้านาทีในปั๊กก็เดิน

คือโทรเนี่ยเหมือนไม่รู้โทรจริงหรือเปล่านะ
อาจจะทำเป็นโทรเดินไปเดินมา เพื่อไม่ให้ใครเนี่ยสังเกตหรือเปล่านะฮะ
พอเดินอ้อมด้านหลังรถมินิบัสมาเนี่ย
นี่แล้วก็พุ่งเข้ามาหา คุณวาวเลย กำลังนั่งขายตั๋วอยู่
เดี๋ยวนี้รถตู้เขาจะเป็นรถตู้แบบมินิบัสแบบนี้แล้วใช่ไหม ค่ะ
นี่ฮะแล้วบรรดาเพื่อนพนักงานแถวนั้นผู้คนแถวนั้นก็มาช่วยกันนะฮะ
ในการห้ามในการแย่งมีด
มีกล้องวงจรปิดที่จะเห็นช่วงหลังจากเกิดเหตุนะครับ
พอก่อเหตุไปแล้วเนี่ยในปั๊กก็อาศัยช่วงชุลมุน เดินหนีไป อันนี้
ตอนนี้กำลังชุลมุนกำลังถูกแย่งมีดยื้อยุดฉุดกระชากันอยู่
นะฮะค่ะแต่คุณว้าวเนี่ยโดนมีดเข้าไปแล้วปากจนใบหูอะ
คือชื่นชมจริงนะคะนั่นคือช่วยเพื่อนแบบไม่ห่วงชีวิตตัวเองเลยอะ โอ้โหนี่
แล้วตอนดูตอนเดินหนีมาเห็นไหม เดินอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ได้วิ่งแบบโอ้ไปแล้วโกยแนบอย่างนี้ไม่ใช่เลยนะฮะ

ก็เดินไปเดินหนีไป
ในปั๊กเดินออกมาจากบขศนะฮะ
แล้วก็ไปขับรถกระบะคันนี้นะฮะ

นี่ฮะปั๊กคนก่อเหตุนะ

บอกไม่หนีไม่ทิ้ง
ก็ยังนั่งอยู่หน้าโรงพักเลย

ทำในสิ่งที่ต้องทำครับนี่

อันนั้นคือหนึ่งวันก่อนก่อเหตุนะ

ในสิ่งที่ต้องทำครับพอก่อเหตุแล้วเนี่ยปักหมุดเอาไว้ ปักหมุดที่ไหนนะ
เขาบอกรู้สึกมีความสุขอยู่ที่กาญจนบุรี นั่นไง แล้วบอกไม่หนีใช่ไหมถ้าท่านจะดูจากคำแรกบอกไม่หนี
ไม่หนีไม่ทิ้งก็ยังนั่งอยู่หน้าโรงพักเลย แค่คิดอะไรไม่ออก บอกอยู่หน้าโรงพัก
พรุ่งนี้เจอกันเก้านาฬิกา อันนี้คือโพสต์เมื่อวานหลังก่อเหตุนะ ค่ะ
หมายความว่ายังไงพรุ่งนี้จะมอบตัวเหรอหรือยังไง นี่ฮะ แต่ก็ยังไม่มานะ นี่ อืม
วันนี้ก็คือพรุ่งนี้ที่เขาโพสต์เอาไว้นั่นแหละเก้านาฬิกานี่ไม่ใช่แล้วนี่กี่โมงแล้วเนี่ย
จะสามทุ่มแล้ว ท่านผู้ชมครับถ้าย้อนไปนะฮะยี่สิบมิถุนายนนะครับ เออ
ในปั๊กก็โพสต์เอาไว้นะยี่สิบมิถุนายนบอก กาญจนบุรีก็แค่หน้าปากซอย
มีไหมกาญจนบุรีก็แค่หน้าปากซอย
แล้วเพื่อนเนี่ยเพื่อนเขาก็เข้ามาคอมเมนต์ บอกมาตามหารักแท้เหรอคะ
ปั๊กก็ตอบกลับไปบอกมาตามปาดคอค่ะ ว้าย ดูสิ แปลว่าชัดเจนเนาะ ในเจตนาเนี่ย
ความตั้งใจเห็นไหม นี่อันนี้จากโพสต์กาญจนบุรีก็แค่หน้าปากซอย นี่นี่นี่
วันก่อนหน้า เพื่อนเขาก็ไม่รู้หรอกว่าคืออะไรอาจจะไปเที่ยวการหรืออะไร
ยังไง บอกมาตามหารักแท้เหรอคะ ตอบกลับไปบอกมาตามปาดคอค่ะ
กลัวเจอลูกอ่อยก็ใจอ่อนอีก อันนี้คนเดิมคอมเมนต์ตอบนะ
อาจจะเป็นเพื่อนเขาอาจจะรู้หรือเปล่าว่า อดีตภรรยาเขาหรือ
ยังไงทำงานอยู่ที่การหรืออะไรยังไง ถ้าย้อนไปสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับ อืม
ในปั๊ก เคยเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เฟซบุ๊ก
เป็นรูปปืน อันนั้นทะเบียนด้วยไหมคะ เห็นไหม โอ้โห
ท่านผู้ชมครับเราไปตามความคืบหน้าคดีที่สพเมืองกาญจนบุรีนะครับ
ในปั๊กยังไม่ได้มามอบตัวนะฮะแต่ตำรวจก็ไม่ได้รอนะ
ก่อคดียังอุกอาจเหลือเกิน กำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับ
ส่วนคุณวาวที่บาดเจ็บนะฮะ แล้วก็เพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์คือคุณปรารถนา
วันนี้ไปให้ปากคำกับตำรวจที่สพเมืองกาญจนบุรีนะครับ
คุณปรารถนาเนี่ยบอกว่า ในปั๊กกับวาวเนี่ยเมื่อก่อนก็ทำงานด้วยกันที่บขสการนี่แหละ
ก่อนจะย้ายไปสายใต้ใหม่ด้วยกัน แล้ววาวก็ย้ายกลับมาอยู่ที่การที่บขศการ
เมื่อวานเนี่ยเพิ่งมาทำงานวันแรก มาถึงก็โดนเลย
ช่วงเกิดเหตุเธอก็เห็นแล้วล่ะเธอก็พยายามเข้าไปช่วยเพื่อน
ใช่ค่ะถามว่าแบบมีปัญหากันอะไรอย่างนี้เขาก็บอกว่า
งั้นมีผู้หญิงมีแฟนใหม่น่ะ
ยังไม่ขอให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้สพเมืองกาญจนบุรี กำลังเร่งติดตามตัวผู้ต้องหาอยู่นะฮะ